มาดูท่าทีของฟิลิปปินส์นะครับ
กับการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ประเทศต่างๆ
นโยบายการต่างประเทศของฟิลิปปินส์จากนี้ไปจะเป็นอย่างไร
นักวิเคราะห์ออกมามองแล้วนะครับว่าณขณะนี้เอง
ความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์กับสหรัฐนั้น
อาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนดังเดิมเพราะท่าทีล่าสุด
ลิปปินส์นั้นเตรียมสั่งซื้อยุทโธปกรณ์จากจีนแล้วก็รัสเซียแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้นายโรดิโกดูเตอร์เต้ครับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ให้สัมภาษณ์ขณะนี้มี สอง ประเทศที่ยินดีเสนอเงินกู้ระยะยาว ยี่สิบห้า ปี
สำหรับการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ให้แก่รัฐบาลฟิลิปปินส์
และรัฐบาลนั้นก็เตรียมส่งนายเดลฟินโรเรนซาน่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธยุทโธปกรณ์

นักวิเคราะห์ต่างก็ออกมาแสดงความเห็นว่านายดูเตอร์เต้นั้น
ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงนโยบายระหว่างประเทศ
เพราะก่อนหน้านี้ครับฟิลิปปินส์นำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์

และเมื่อวานนี้เองครับนายดูเตอร์เต้กล่าวหากองทัพสหรัฐ
ว่าเป็นผู้ลงมือสังหารหมู่ชาวฟิลิปปินส์ในช่วงต้นของยุคอาณานิคม
พร้อมประกาศยุติภารกิจลาดตระเวนทางทะเลร่วมกับสหรัฐ
และเรียกร้องสหรัฐถอดกองทัพออกจากเกาะมินดาเนา
ตอนใต้ของประเทศอีกด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่านายดูเตอร์เต้นั้นจะยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปิน
ยังเหนียวแน่นเช่นเดิม แต่นักวิเคราะห์มองว่าการที่นายดูเตอร์เต้ตัดสินใจแบบนี้
ก็เพื่อจะฟื้นฟูความสัมพันธ์กับจีนที่ย่ำแย่ลง
หลังจากที่รัฐบาลก่อนนั้นมีท่าทีที่แข็งกร้าวต่อจีนในประเด็นข้อพิพาททางทะเลจีนใต้
ซึ่งนี่เองทำให้ประเทศสูญเสียผลประโยชน์จำนวนมากที่ควรจะได้รับ
หากดำเนินนโยบายแบบฉันมิตรกับจีนแทนนะครับ